ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกินบะหมี่กินเส้นนะดิฉันแนะนำอีกร้านหนึ่ง
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ง้อแก๊สเพราะเขาใช้เตาฟืนมากว่าสามสิบปี
นี่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งขนมหวานให้กินกันจุกๆแล้วดูค่ะก๋วยเตี๋ยวของเขานี่นะหน้าตาก็น่าทานกระบวนการทำก็น่าสนใจ
อยู่บริเวณหน้าทางเข้าหมู่บ้านถาวรการเยื้องวงพาณิชย์อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
บ้านผมนี่ บ้านคุณชนะนะคุณเคยไปยังร้านเนี้ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูภาพเรื่อยๆก่อน
ดูไปเพราะว่าบรรยากาศร้านก็สบายเป็นร้านโปร่งโล่งแต่ว่าไฮไลท์และความน่าสนใจของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็คือ
การใช้เตาฟืนในการปรุงก๋วยเตี๋ยว วินเทจสุดๆเลย และแน่นอนค่ะเอกลักษณ์ของการใช้เตาฟืนก็คือ ค่ะ จริง

เริ่มต้นเพียงยี่สิบบาทเท่านั้น

เหรอเขาขายราคานี้มาตลอดนะคะแล้ว
ใครที่ได้ไปทานนะถ้าสายเนื้อนะจะชอบมาก

กากหมูเจียวที่เห็นเนี่ยเขาก็ทำเองทุกวัน

ของขาวต้องตามด้วยของหวาน

ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊พักเปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ

ทางเข้าหมู่บ้านถาวรการเส้นวัดจุลามณี

ก็ไปได้หรือโทรหา

ไม่ค่อยได้ไปบางกระทุ่มเสียใจเหมือนกัน